ต่อกันที่อีกสองศิลปินต้องบอกว่าทั้งปั๊วทั้งปังมากเวอร์
สำหรับเอิ้นขวัญเองเดี๋ยวนี้คุณเห็นไหม
สวยวันสวยคืนแล้วก็เสียขึ้นนะคะคุณผู้ชม
รวมไปถึงอีกหนึ่งหนุ่มเหมือนกันนะคะอิดอิสรพงศ์
ที่ตอนนี้เนี่ยยอมรับตรงว่าเออยังไม่มีแฟน
แต่คุณ แฟนคลับเนี่ยขอข้ามขั้นไปเลยได้ไหมแฟนไม่ต้องมีอยากอุ้มหลานแล้วค่ะ ยังไง

ไม่มีค่ะก็ปีหน้าเต็มที่กับงานเพลง

ครับก็ครับก็มีละครครับ
งานเพลงก็เดี๋ยวมีมาให้ได้ฟังแน่นอนปีหน้าครับ

ยังครับยังไม่มีเลยครับตอนนี้ก็ทำงานอย่างเดียวครับ

คือถ้ามีหนุ่มโยนมาทางนี้นะคะ

เขาก็อยากจริงบางคนอยากจะอุ้มหลานด้วยซ้ำ

อย่าเพิ่งรีบแล้วกันขอทำงานก่อนแล้วกันครับ เออแฟน
คลับเขาก็น่ารักนะเหมือนคนในครอบครัวคือเห็นแบบนี้ก็อยากจะอุ้มหลานกันซะเลย
แต่เดี๋ยวขอทำงานก่อนเนาะ ใจเย็นกันนะคะ